เขาบอกว่าตอนนี้กลิ่นเหม็นมาก
สักประมาณห้าสิบซากตายแบบนี้ค่ะ เยอะมาก เยอะมาก
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปหลากหลาย
หน่วยงานค่ะทั้งทหารเรือเจ้าหน้าที่เทศบาล
จุดเกิดเหตุก็คือภายในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปดแยกห้า
ตำบลบางจากนะ ใช่พอได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านนะฮะ
ก็พบว่าไปพบซากสุนัขจำนวนมากถูกนำไปทิ้งไว้
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นค้าคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับ
ก่อความเด็บร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งกระโหลกโครงกระดูก
ลักษณะแบบแยกชิ้นแล้วก็นำไปใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็ไปทิ้งเอาไว้กว่าในพื้นที่นั้นกว่าสองไร่ทีเดียวนะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราไปสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านที่ไปพบซากหมาเนี่ย
เป็นคนแรกก็คือนายสกลวุฒิสุขสมบัติ
เขาบอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
ได้กลิ่นเหมือนลักษณะเหม็นเน่าคล้ายกับซากศพ
เดินผ่านไปบริเวณดังกล่าวตัดสินใจเข้าไปดูในพงหญ้าเลย
ไปพบถุงพลาสติกภายในเนี่ยมีกระโหลก
แล้วก็กระดูกของสุนัขจำนวนมากสักประมาณห้าสิบซาก
บางส่วนก็แห้งบางส่วนกับลักษณะเหมือนว่าโดนชำแหละมา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบส่วนตัวคาดว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ชำแหละเนื้อหมาไปกินหรือไปขายแล้วก็นำซากมาทิ้งไว้
เพียงเท่านั้นนะยังมีพื้นที่ป่า
เป็นป่าย่าอีกซอยใกล้กันสักประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
คุณผู้ชม ยังคงมีซากสุนัขทิ้งไว้ด้วย
อืม เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองรัฐหลวงนะคะ
ก็ไปเก็บซากสุนัขบางส่วนไปกำจัดให้ถูกต้องตามลักษณะสุขลักษณะ
ส่วนตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปหาข้อมูล
เอาซากสุนัขมาทิ้งรวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
เพื่อหาซิว่าใครเป็นคนเอาซากหมามาทิ้งไว้